คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของประสบการณ์
ความเชื่อของบุคคลที่เขาไปพบเจอกับเรื่องของพูดผีวิญญาณ ครับ
แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะสร้างคำถามก่อนเลยพี่เลเป็นไงมาไงฮะ
ถึงมันอยู่ในรายการผีนี้ได้ฮะ ผมก็ไม่ไม่ได้คิดว่ายังไงครับ
โปรดิวเซอร์ให้ทำอะไรผมก็ทำทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณแจ็ค
ถ้าพร้อมแล้วเราไปคุยกับแขกรับเชิญของเราเลยดีไหม ดีครับคุณแจ็ค
สวัสดีครับคุณพลอย นะฮะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะพี่เล
ถามก่อนคุณพลอยทุกวันนี้ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องที่จะมาเล่าเนี่ยต้องถามก่อนว่าย้อนกลับไปประมาณสักกี่ปีแล้ว
ห้าหกปีน่าจะได้ ใช่ค่ะ ห้าหกปี เดี๋ยวลองมาฟังเหตุการณ์ที่เขาย้อนกลับไปห้าหกปีไปเจออะไรมาคุณพลอย
เมื่อห้าหกปีที่แล้วอะพลอยย้ายไปอยู่หอหอนึงซึ่งย้ายเพื่อที่จะแบบเดินทางไปที่ทำงานได้สะดวกอะไรเงี้ยค่ะ
ทีนี้พอย้ายเข้าไปปุ๊บ มันก็คาบเกี่ยวกับหอเก่าที่เรายังเช่าอยู่เนาะ
แต่ด้วยความที่เรากลัวขนของไม่ทันเราก็ย้ายแล้วก็อยากเจิมห้องใหม่ก็ชวนเพื่อนเลย
ขนของยังไม่ครบด้วยทีวีตู้เย็นอะไรยังไม่ได้เอาเข้าไปในห้องใหม่เลยพระเพลอะก็ยังไม่ได้เอาเข้า

เรียกว่าเก่าแบบเก่าจริง ๆ เลยแหละ แต่ว่าห้องอะไรเงี้ยมันโอเค สถานที่มันใกล้ที่ทำงานก็ย้ายกันไป
ด้วยความอยากเจิมเลิกงานชวนเพื่อนเลยสามคนไปที่ห้องห้องนี้กันก็เลยไปนัดกินกันอะไรเงี้ยค่ะ
ซื้อแอลกอฮอล์ซื้ออาหารอะไรเงี้ยก็ไปนั่งกินกันนั่งคุยคุยคุยกันจนแบบ ค่อนข้างจะดึกแล้วแหละ
สักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้อะไรเงี้ย เราก็เมาส์กันไปเรื่อยๆด้วยความที่ทีวีไม่ได้เอาเข้าไม่มีอะไรเนาะ
มันก็คือการนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งคุยกันไปเรื่อยๆจนมาจบกันที่เหมือน step เดิมเลยเรื่องผี ครับ นั่นไง
เพื่อนมันก็ชวนกันเล่าเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะ จะดีเหรอวะพระก็ยังไม่ได้เอาเข้ามาแต่ก็เพื่อนมาเล่าสนุกเราก็เลยเพลิน
เรื่องมันเกิดตรงที่ว่าพอมันมาถึงเรื่องของพลอยอะถึงตาพลอยเล่าแล้วพลอยก็จะเล่าเรื่องอะไรดีวะ
เพื่อนมันเล่าถึงเรื่องผีในอดีตสมัยตอนเด็กกันหมดเลยอะ เราก็เลยเล่าให้มันฟังเกี่ยวกับสมัยตอนเราเด็กๆอะค่ะ ครับ
พ่อแม่อันนี้คือเรื่องที่พลอยเล่าให้เพื่อนฟังเลยนะพ่อแม่พลอยรับราชการเวลาพ่อย้ายไปไหนเราก็ต้องย้ายไปด้วยครอบครัวก็ย้ายไปด้วย
ซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงปีแบบห้าหกปีที่พลอยย้ายไปอยู่จังหวัดนครสวรรค์ย้อนไปก็ประมาณแบบเกือบยี่สิบปีที่แล้วอะ
ตั้งแต่ย้ายกันไปเนี่ยเราจะแบบผิดที่ผิดทางมากๆด้วยความที่มันต่างจังหวัดด้วยเนาะห้าโมงหกโมงเนี่ยทุกอย่างจะเงียบหมดละ
ใช่ต่างจังหวัดหกโมงเนี่ยเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะ มันเงียบ ใช่
หกโมงทุกอย่างจะเงียบทุกบ้านจะปิดประตูตลาดทุกอย่างจะปิดอะไรอย่างเงี้ ยค่ะ อืมอืม
พอห้าหกโมงปุ๊บ เจ้าของร้านจะไล่ให้กลับเลย

ทำไมปกติก็ต้องมีวิถีชีวิตของเขาบ้างใช่ไหม
คือมันห้าหกโมงตลาดวายแล้วพี่
คือทุกอย่างปิดแล้วเงียบแล้วไม่มีใครออกมาจริงเลยนะ
ต่อให้เราออกไปข้างนอกเราก็จะแบบกลับบ้านกลับบ้าน

จนไปสืบมาไปถามถามถามมา
ก็จะรู้ว่าเขามีความเชื่อว่า
หมู่บ้านหมู่บ้านนี้ เขาเลี้ยงปอบ
วันพระวันโกนก็จะยิ่งแบบไม่มีใครออกนอกบ้าน

ตะวันตกดินห้ามพูดถึงเรื่องพวกนี้
ห้ามพูดถึงปอบห้ามพูดห้ามคิดถึง

แล้วเขาจะรู้ว่าเนี่ยบ้านนี้พูดถึงเขาอยู่
ใช่แล้วเขาบอกว่าคือสัมภเวษีพวกนี้
อันนี้คือที่เขาบอกเล่ากันมานะคะ อืม
เขาจะตามมาที่บ้านเราได้ง่ายมากเลยอะ
หรือแม้กระทั่งแบบเรียนเสียงเป็นคนที่เรารู้จักอะ

พลอยก็แบบอึกนิดนึง

เราก็จะมีความแบบคึกขนอง

เราอยู่คนละที่กับเขาเราพูดถึงเขา

มันไกลมากแล้วคือมันเป็นเรื่องที่นานมากแล้ว
ซึ่งเราก็ไม่หรอก
อืม อะไรเงี้ยก็ไม่หรอกก็
ก็จบประเด็นก็พูดคุยก็จบประเด็นกันไป

ก็กลับไปก็มีเพื่อนอีกคนนึงที่มันเมามากแล้วอะ

ห้องพลอยมันเป็นสี่เหลี่ยม เตียงใหญ่ อืมค่ะ

มันเป็นฝั่งเตียงที่ติดกับกำแพง อืม

ซึ่งอีกมุมนึงเนี่ยมันก็จะไปอยู่

ก็จะหันไปเจอกระจกที่มองออกไปแล้ว

คือถ้ามีผ้าตากไว้เราก็จะเห็นผ้าที่ระเบียง
เราก็นอนก็เปิดไฟสลัวไว้

แล้วก็ลืมเรื่องทุกอย่างไปหมดแล้วก็นอน

สักพักมันมีเสียงหัวเราะของของใครก็ไม่รู้อะ
เป็นเหมือนเสียงคนแก่หัวเราะกล้อง

มาจากที่ไกลๆแบบจับทิศไม่ได้อะค่ะ
เราก็แบบเออไม่คิดอะไรก็นอนหงายก็นอนไป
สักพักเสียงมันแทรกมาแล้วเราได้ยินเสียง

เสียงอะไรวะก็เลยพลิกตัวไปอย่างเงี้ย

มองไปที่ระเบียงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
พลิกไปพลอยเห็นคุณ

เห็นเป็นเงาแต่เรานอนมองเขาอะ

เป็นผู้หญิงอายุแบบห้าสิบหกสิบ

ท้วมๆใส่เสื้อม่อฮ่อม

แล้วคือกระจกมันสูงประมาณเท่านี้ของเขา

หัวเราะแบบ ฟิลเหมือนแบบ

แต่เราก็แบบอะไรวะอะไรวะ

อาจจะด้วยเมาหรือด้วยอะไรเงี้ยเขาก็หลับหลับ

ไม่ใช่เลยเว้ยตาเราโฟกัสแล้วเรา

ก็เลยพลิกตัวกลับแล้วก็แบบสะกิดเพื่อน

สะกิดแบบก็ไม่ตื่นแล้วผีไม่ได้อำ

จนเห็นอยู่ว่า

เสียงยังเซอร์ลาวอยู่เขายังยืนหัวเราะอยู่ที่ระเบียง

ในความรู้สึกมันยาวนานมากพี่เลแต่ว่า

สักสักระยะหนึ่งพอให้เราสัมผัส
อะไรพวกนี้ได้ชัดอะไรเงี้ยค่ะ อะอะอะอะอะอะอะอะ

ครั้งแรกในชีวิตที่เราเข้าใจความหมายของคำว่า
มวลพลังงานอะ อืม มันมีมวลพลังงานแบบเหมือนก้อนอะไรก็ไม่รู้อะอากาศแน่นๆนะพี่
หนักหนักแน่นแน่น จากระเบียงอะทะลุเข้ามาฟึบแล้วมาอยู่ข้างเตียง
ทะลุเข้ามาเลยเหรอ เป็นเหมือนเป็นเหมือนมวลพลังงานที่แบบเหมือนอัดแน่น
มันอัดเข้ามาข้างข้างเราอะแล้วด้วยความที่เรานอนหงายใช่ป่ะคะ
พลอยก็แบบเราก็เหลตาไปเห็นแล้ว ว่าเขาที่ยืนอยู่ที่ระเบียงอะ
เขามานั่งแบบเหมือนนั่งคุกเข่าข้างเตียงเราแล้วเอามืออย่างเงี้ย
มานั่งคุกเข่าเหรอคุณแจ๊ค คือด้วยเตียงที่มันไม่ได้สูงใช่ไหมพี่
เขาก็มานั่งแล้วเขาอย่างเงี้ย นั่งบนไหนนั่งบนเตียงเหรอ?
นั่งข้าง แล้วคาง เขานั่งข้างเตียง แล้วคางอย่างเงี้ยแล้วเขาหัวเราะ
คือเขาไม่หยุดหัวเราะเลยเหมือนเขาสนุกกับการที่แบบ อืมอะไรประมาณเนี้ย หลอกเรา
คือประมาณว่ามึงเรียกกูมึงเรียกกู ใช่ซึ่งตอนนั้นเพอยังไม่ได้คิดถึงเรื่องไอ้นี่เลยนะ
ไม่ได้คิดถึงเรื่องเล่าเลยใช่ไหม ใช่ไอ้เรานอนคือแบบทีนี้ผีเริ่มอำแล้ว
น้ำตาเริ่มไหลแล้วด้วยความที่แบบช็อกแบบเพื่อนไม่ตื่นไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
นโมก็แล้วก็แบบ ไม่มีไม่ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะไรเงี้ยจนสักพักหนึ่ง
เราขยับตัวไม่ได้แล้วพลอยอะเห็นเขาอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็โน้มเข้ามาอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเหมือนเราอะมีอะไรสักอย่างที่โดนกดมาที่อกอะ หนักที่อก
ใช่เหมือนโดนกดมาที่อกแล้วจากที่เราร้องไห้อะแล้วเราได้ยินเสียงหัวเราะตลอดอะ อ่า
คือโมเมนต์นั้นสิ่งที่พลอยรู้สึกเลยคือปากพลอยกำลังยิ้ม
คือเหมือนควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ คุมไม่ได้ค่ะคือ ถ้าเทียบง่ายคือเหมือนเรามีสองความรู้สึกในตัวคนเดียวอะ
กลัวด้วย คือเราจริงจริงอะคือกลัวแต่ถ้าภาษาบ้านบ้านคือเหมือนจะโดนสิงอะ อืม
แล้วมีฟิลของเขาอีกคนนึงที่เขาหัวเราะอะคือน้ำตาเราไหลแต่ปากเราแบบยิ้มแล้วหัวเราะอะ
แล้วจนสุดท้ายคือเหมือนเขาน่าจะสาแก่ใจแล้วล่ะ อืม อืม หมายถึงว่าเราเราฟังทนฟังเขาอยู่อย่าง
อยู่อย่างนั้น ใช่ จนเขาไปเองอย่างนี้เหรอ ตลอดระยะเวลาเขาหัวเราะ
เสียงหัวเราะข้างๆ หูเราอย่าง สะใจ ใช่จนเรา จนเรารู้สึกว่าเรา control ตัวเองไม่ได้แล้วอะ
คือเหมือน ถ้ามีกล้องสักตัวหนึ่งแล้วแบบถ่ายวีดีโออยู่คงจะเหมือนแบบไอเนี่ยเป็นบ้า
น้ำตานี้แบบหยดหยดหยดคือแบบกลัวไม่รู้จะกลัวยังไงแล้วอะแต่หน้าเราก็ไม่สามารถบังคับ
ไม่สามารถบังคับตัวเองได้อะไร เงี้ยค่ะ จนเหมือนเขาน่าจะสาแก่ใจแล้วอะ แล้วยังไงต่อคะ
แล้วเขาก็ค่อยเอื้อมออกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถอยหายไป
หมายถึงว่าพอเขาเฟสถอยหลัง แล้ว หายไป ตอนนั้นคือเรากลับมาขยใช่ อืม ใช่ค่ะ
กลับมาแล้วแล้วเราก็แบบ ทุบเพื่อนอะไม่ตื่นก็ต้องตื่นอะ
ช่วยแบบลุกขึ้นมากลัวเป็นเพื่อนกันหน่อยอะ ก็มันก็ตื่นแบบอะไรวะอะไรเงี้ย อืมอืมอืม
ก็เลยเล่าให้มันว่าทำไมเมื่อกี้ปลุกไม่ตื่นทีแรกโมโหเพื่อนก่อนเลย
ทำไมปลุกไม่ตื่นไม่ไม่ตื่นอะทำไมอะไรอะไรเป็นอะไร
ก็เลยเล่าให้มันฟังตอนนั้นเวลาสักประมาณตีสามได้
สุดท้ายก็เล่าให้เพื่อนฟังจนเพื่อนมันก็กลัวค่ะ ก็นั่งกันอยู่อย่างนั้น
ก็ต้องกลัวแหละเออก็ต้องกลัวแหละ
เปิดไฟแล้วก็นั่งกันอยู่อย่างนั้นจนคุยกันว่าเนี่ยหกโมงเช้าเดี๋ยวจะเด้งออกไปวัดที่ใกล้ที่สุด
สังขทานไม่มีดอกม้งดอกไม้อะไรไม่มีเลยอะแต่รู้ว่ารู้อย่างเดียวว่าต้องไปวัด
ก็คือสรุปว่าไปวัดตรงพระรามเก้า ที่ใกล้ที่สุดอะไรเงี้ยค่ะพอเข้าไปปุ๊บ ครับ
วิ่งหาหลวงพี่ก่อนเลยอะแล้วก็เอาสังขทานไปถวาย
วูบแรกที่แบบหลวงพี่เห็นหน้าเราอะเขาก็บอกว่า
ไปเจออะไรมาอะไรอย่าง เงี้ยเขาก็ ถามว่าแบบไปเจออะไรมา อืม อืม
เราตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่า เล่าเรื่องผีให้พระฟัง
พระจะว่าเราบ้าไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต่อให้เป็นพระ
ท่านจะว่าเราบ้าหรือเปล่าก็เลยแบบก็เมื่อคืนมีเรื่องนิดหน่อยค่ะ
ก็พูดโปรยไปอย่างเงี้ย แล้วหลวงพี่ก็บอกว่า เขามาหาใช่ไหม นั่น
เราก็เลยแบบโอ้ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็เลยเล่าให้ท่านฟังคร่าวๆเลยค่ะ
ท่านก็เลยพูดมาอยู่คำนึงว่า ก็เราไปท้าเขาไม่ใช่หรอ
เหมือนเหมือนคลื่นจิตในการพูดมันสื่อไปถึงเขาตรงนู้นเหรอ
ใช่ค่ะใช่แล้ว เขา เรื่องนี้มันมองได้สอง แบบเลยนะเท่าที่ผมฟังนะ
คืออีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มาจากหมู่บ้าน
หรืออันนี้เราก็ไม่รู้สิ่งที่คุณพลอยเจออาจจะไม่ใช่มาจากหมู่บ้าน
อาจจะ อาจจะอยู่ที่ตึกเนี้ย ในห้องหรือในตึกนี้
ใช่เพราะว่ายังไม่มีพระยังไม่มีอะไรเข้าไปในห้องเลยใช่ไหม
ก็ไปเมากันแล้วแหละ เออเหมือนเป็นการต้อนรับ
รับน้องใหม่ในในตึกในในห้องอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องเนี้ยมันเกิดมาห้าห้าหกปีแล้วใช่ไหมคะ
ห้าหกปีที่แล้วแต่จริงแล้วทุกวันนี้ พลอยยังฝันถึงคนคนนี้อยู่เลยอะ
ถ้าพูดถึงเขาตอนกลางคืนมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากที่คืนนั้นจะเห็นเขา
ทุกครั้งคือจะเจอเขาชุดเดิมคนเดิม วิธีการเดิมคือ ยืนแล้วก็มองแล้วก็ยิ้มหัวเราะใช่ เสียงหัวเราะ
แต่ว่าเขาจะสลับคนมาเป็นเพื่อน ไม่ได้มาคนเดียวเหรอ พาเพื่อนมาด้วยเหรอ?
เหมือนพาเพื่อนมาช่วยกันยืนมองอะบางวันจูงเด็กมาบางวันจูงคุณลุงมา
บางวันจูงป้า คนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พากันมายืนมองเราแล้วยิ้มให้
เหมือนแบบมึงอย่าเผลอนะมึงอย่านะอะไรอย่างเงี้ยฟิล
บอกว่าสิ่งที่คุณพลอยทำคือไม่ว่าจะเป็นทำสังขทานทำบุญ

เจ้ากรรมนายเวรไหมคุณแจ๊คอย่างเงี้ยรูปแบบ เออมันมันเป็นในรูปแบบได้หลายรูปแบบผมว่ามันมันมองได้หลาย
ก็ไม่รู้ไง วันนี้ขอบคุณคุณพลอยมาก
คุณผู้ชมผู้ฟังนะฮะเรื่องที่ได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วยนะฮะฟังแล้วถ้าสมมุติว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรทำตามอย่างเช่นการไปท้าทายกันไปปากดีเงี้ย
อย่าไปทำตาม นะฮะการเรื่องการพูดการจาการไปลบหลู่สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ใช่ฮะ
ฝากคุณผู้ชมติดตามชมรายการนี้ด้วยนะครับกับรายการสถานีผีดุสถานีชวนหลอน
ที่เราจะเสิร์ฟความร้อนความตื่นเต้นความน่ากลัวและสยองขวัญ
ติดตามชมพวกเราได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่า